บรรดานักธุรกิจทั้งขนาดเล็กกลางใหญ่

ต่างฝ่ายต่างก็มีเหตุผลมาสนับสนุนแนวคิดของตัวเอง
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ
ผับที่มีสาขามากที่สุดในอังกฤษ
โดยเจ้าของกิจการผับรายนี้สนับสนุนให้สหราชอาณาจักร
เพราะเขามองว่าปัจจุบันสหราชอาณาจักร
เช่นกฎหมายควบคุมอาคารหรือกฎหมายการจ้างงาน
ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่ขัดต่อหลักประชาธิปไตย
เพราะอำนาจสูงสุดกลับไปอยู่ที่สารสูงยุโรป
ซึ่งมาจากการแต่งตั้งโดยสภายุโรป
แทนที่จะเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
อดคล้องกับเจ้าของโรงงานผลิตแซลมอนรมควัน
ส่งขายตลาดยุโรปและสหรัฐรายนี้
ทำให้เขาต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบยิบย่อยที่ไม่สำคัญ
เช่นในปีที่แล้วเขาต้องจ่ายเงินนับแสนบาท
เพื่อผลิตบรรจุภัณฑ์ใหม่ที่มีคำว่าบรรจุปลาติดอยู่ด้านหลัง

เพราะทุกวันนี้เขาขนส่งสินค้าข้ามพรมแดนต่างของประเทศ

ธุรกิจของเขาย่อมได้รับผลกระทบอย่างร้ายแรง
ขณะที่ผู้บริหารของอุตสาหกรรมยานยนต์ยักษ์ใหญ่

ซึ่งมีฐานการผลิตอยู่ในสหราชอาณาจักร
มีการจ้างงานกว่า แปดแสน อัตรา
และสร้างเม็ดเงินทางเศรษฐกิจกว่า แปด แสนล้านบาทต่างวิตกว่า
และการลงทุนของเอกชนชะลอตัว
ในส่วนของผู้ผลิตรถยนต์บางรายอาจตัดสินใจถอนการลงทุน
เพราะที่ผ่านมารถยนต์กว่าร้อยละแปดสิบที่ผลิตในสหราชอาณาจักร
จะถูกส่งออกไปขายยังต่างประเทศ
ที่เคยมีมาแต่เดิมหายไป
ซึ่งกล่าวในฐานะนักลงทุนที่ต้องเผชิญกับความเสี่ยงมาทั้งชีวิตว่า
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้เปิดเผยว่า
แต่ผลกระทบที่แท้จริงอาจรุนแรงกว่านั้น
โดยธนาคารกลางอังกฤษได้ออกมาเตือนว่า
และส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อตลาดพันธบัตร
ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกอย่างแน่นอน
ต่างให้เจ้าหน้าที่เตรียมพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพื่อเฝ้าจับตาการผันผวนของอัตราการแลกเปลี่ยน
ที่จะเกิดขึ้นหลังการทำประชามติเสร็จสิ้น
ส่วนทางด้านสหภาพรัฐวิสาหกิจยูนิสัน
ซึ่งเป็นสหภาพแรงงานที่ใหญ่ที่สุดในสหราชอาณาจักร

ต้องพึ่งพาห่วงโซ่อุปทานจากยุโรป
ซึ่งนี่จะทำให้ประชาชนยากจนลง
และภาคเอกชนอาจต้องลดต้นทุนด้วยการเลิกจ้างพนักงาน สลิสายุตนันท์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน